ดูเกษตรกรที่เขาปลูกผักแบบขั้นบันไดเขา

ก็ทำให้พืชผลทางการเกษตรได้ผลผลิตดีไปด้วย

อยู่ที่บึงกาลใต้หมู่ที่สองตะมนต์วิสิต
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขามีอาชีพหลักๆก็คือเป็นเกษตรกรปลูกพืชปลูกผักนานาชนิดนะคะ
แต่เขาจะปลูกด้วยเทคนิคการปลูกแบบนี้ก็คือปลูกแบบขั้นบันไดนั่นเอง
แล้วก็ในช่วงเดือนนี้ค่ะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาดีใจมากเนื่องจากว่า
ลมหนาวอากาศเย็นมันพัดผ่านมาจากทางสปปลาวแล้ว
ก็เลยทำให้อากาศช่วงนี้เหมาะแก่การเพาะปลูกผัก
เพราะว่าผักเหล่านี้จะชื่นชอบอากาศเย็นค่อนข้างมาก
ใช่ค่ะอากาศช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา
ก็เลยชาวบ้านเนี่ยเริ่มที่จะลงมือเพาะปลูกพืชแล้ว
พืชที่เริ่มจะปลูกในช่วงนี้ก็คือพวกผักบุ้งผักชีผักกัดหอม
ผักคณะกระเทียมบ็อกเคอรี่ด้วย
รวมไปถึงผักชนิดอื่นอีกเยอะแยะมากมาย

ว่า อืมเขาบอกว่าผักที่ ปลูกตามริมแม่น้ำโขงแบบนี้
เป็นขั้นบันไดแบบนี้ รสชาติไม่ขมเลย
มันจะหวานมันจะหวานกรอบกว่าที่อื่นเขาว่าอย่างนั้นนะ
คือด้วยน้ำอากาศต่างนี่แหละที่ทำให้ผักมันมีคุณภาพ
เพาะปลูกพืชผักนานาชนิดในช่วงนี้
ทำให้ชาวบ้านสามารถนำผักไปขายทอดตลาดได้ราคาดีกว่าในช่วงปกติ

ใช่ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เลยมีกินมีใช้จากการที่เขามา
ปลูกพืชปลูกผักแบบขั้นบันไดแบบนี้นี่แหละค่ะ
เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ราคาผักบุ้งนี่แพงมากนะคุณนะ

อยู่ที่กิโลนึงนี่ห้าสิบบาทไปแล้ว
แล้วถ้าเป็นผักที่นี่ผมว่าโอ้โหน่าจะขายได้ราคาดีเพราะเป็นผักที่มีคุณภาพที่ขึ้นชื่อ
ถูกต้องนะคะอันนี้มะละกงมะละกอก็ดกเห็นไหม
ก็เป็นเทคนิควิธีการเขาในการปลูกผักแบบขั้นบันได

เพราะว่าช่วงที่จะเข้าสู่หน้าหนาวน้ำมันจะลงหน่อยถูกไหมคุณชิสาแถวนั้นมันก็จะสามารถปลูกแบบ
ผลแบบมันก็ดีเพราะ อากาศ ดินดีน้ำดี ดีจังเลยอะ เออไปลองปรับใช้กับที่บ้านบ้างไหมอะที่บ้านผมก็มีบันไดบันไดบันไดเดี๋ยวลองปลูกตามขั้นบันไดบันไดบันไดบันไดบันไดโอ้
แล้วงานเนี้ย แล้วนอนไหนนอนตรงบันได อ๋อใต้บันได นอนอยู่ใต้บันได ห้องเก็บของอะนะ คิดได้ไง